ท่านผู้ชมครับมันมีคลิปที่เขาบอกว่าเป็นบ่อนย่านคลองศาลเนี่ย
เผยแพร่ออกมาหลุดออกมาในโลกโซเชียล
ชาวโบ้งชาวบ้านกำลังแบบ กำลังมุงกันเล่นพนันในบ่อนกันแบบเยอะแยะเลย
นี่นะฮะเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
ได้โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
เห็นคนไม่ต่ำกว่าสิบนะฮะอยู่ในคลิปเนี่ยรวมตัวเล่นไฮโลนะครับ
ตามข้อมูลของทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง ที่บอกเอาไว้
บอกว่า บ่อนไฮโลบ่อนนี้อยู่ ร้านอาหารริมถนนแห่งหนึ่งย่านคลองสานนะฮะ
โดยทางเพจสายใหม่ต้องรอด ก็ตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกัน
มีคลิปมาโพสต์ แล้วบอกว่าตีสี่ณสถานที่แห่งหนึ่งแถวๆคลองสานฝั่งธน
ดึกดื่นไม่หลับไม่นอนไม่รู้ทำอะไร กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ฝากพี่เจ้านอหนึ่งแวะไปดูหน่อยนะคะ โชงชางเกินอ่านี่นะฮะ
ทางตำรวจเขากำลังตรวจสอบอยู่แล้วนะฮะ แต่เราก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันว่า
มันจริงไม่จริงยังไงนะครับวันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะฮะได้ไปเจอกับคนถ่ายคลิปเลยนะฮะ นี่คุณสุชาดาไปนั่งคุยด้วยนะครับ
เสื้อขาวนั่งหันหลังนี่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปนั่งกินข้าว
อยู่ตรงข้ามซอยอิสรภาพสองเขตคลองศาลนะครับ เห็นกลุ่มนักพนันจำนวนหลายสิบคน
กำลังมุงกันเล่นพนันไฮโลกันอยู่ อ่าแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเป็นคนคอยดูต้นทางด้วยนะ ก็มามาขอโทษ
ไม่เกรงกลัวตำรวจอะไรเลยเขาตัดสินใจยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ทำทีเป็นแบบคุยกับเพื่อน แต่มือเนี่ยถ่ายคลิปนี่เห็นไหมฮะ
แต่ทำเป็นคุยกับเพื่อน เพื่อจะยืนยันว่านี่คือเหตุการณ์ณปัจจุบันจริงๆ
ตอนที่ถ่ายจากนั้นเขาไปแจ้งตำรวจนะฮะซึ่งบ่อนนี้ไม่รู้ว่าเป็นบ่อนของใคร
แต่เชื่อว่าต้องเป็นของคนในพื้นที่เพราะมีแต่ชาวบ้านเท่านั้นที่มารวมตัวกันเล่นพนัน
แล้วชาวบ้านบอกมันเล่นกันทุกวันนะฮะส่วนสถานที่เล่นเนี่ยก็เป็นอาคารแบบเปิดโล่งด้วยนะ
ไม่ใช่แบบเป็นอาคารปิดๆนะ อ่านี่เปิดโล่งเลยนะฮะ
โต๊ะเดียวครับโต๊ะเดียวแต่คนประมาณมันหมุนเวียนครับเข้าเข้าออกเรื่อยๆอ่า นะครับก็ประมาณสิบกว่าคน
มันเป็นร้านข้าวถามว่าเรารู้ไหมไม่รู้ไม่รู้แน่นอนว่ามีการลักลอบกันเล่นกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
ก็คือเราเราไปด้วยความบังเอิญมากกว่าถามว่าถ้าเราเป็นชาวบ้าน เราก็ไม่น่าจะทราบว่าตรงเนี้ย เป็นบ่อนการพนัน
ใช่ครับมันน่าจะมีลูกค้าของเขาประจำอะไรแบบนี้ครับ
มีผิดพลาดคุณเล่นได้เล่นเสียเราเราไม่รู้ตัวเนี้ยแต่คือถ้าคุณเล่นเสียแล้วคุณไปก่ออาชญากรรมมันก็จะเป็นลูกโซ่
ก็ตรงนี้ก็เป็นท้องที่สอนอบุภารามนะครับพันตำรวจเอกรัฐเกล้าอาณานุการผู้กำกับการสอนอบุภารามนะ
นี่ฮะ วันนี้ก็ลงพื้นที่เลยนะครับ คุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตามไปด้วย
นี่จุดเกิดเหตุตามคลิปเลย อุ้ยทำไมมันโล่งอย่างเงี้ย อืม
ในคลิปดูคึกคักจัง เป็นร้านอาหารริมถนนท่าดินแดงนะฮะย่านคลองสานนะครับ
เป็นลานหลังร้าน มีทางเดินเล็กๆต้องผ่านประตูเหล็กสองชั้นถึงจะมาจุดนี้จะเจอลานโล่ง
เนื้อที่ประมาณแปดตารางเมตร นี่คุณวิมลวันบอกว่ามีห้องน้ำสองห้อง
มีโต๊ะที่พับอยู่นะแล้วมีโต๊ะที่ถูกย้ายไปอยู่ด้านข้างลานเนี่ยสองสามตัว
นี่เขาบอกเขาเล่นกันทุกวันนะ เนี่ยมาทีไรก็เจอ มันที่เดียวกันเปล่า
พันตำรวจเอกรัฐเกล้านะครับท่านภูมิกับการสอนอบุปผาราม
บอกว่าเมื่อสิบสามตุลาคมที่ร้าน ค้าแถว นี้เนี่ย พรุ่ง นี้
ชาวบ้านเนี่ยเขามาแจ้งแล้วล่ะว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน
ก็มาตรวจสอบไปแล้ววันนั้นจับผู้ต้องหาไปได้สองคน
แล้วก็อุปกรณ์การเล่นไฮโล ส่วนคลิปที่มีการเผยแพร่
ขณะนี้เนี่ย มีชาวบ้านมานั่งกินข้าวแล้วมาเจอก็ถ่ายเอาไว้
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจนะฮะ แล้วก็แจ้งเอาผิดกับคนในคลิปด้วย
เพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกเขาถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจเองก็ไม่ได้รอช้านะครับมาตรวจสอบทันทีนะฮะ
ภูมิกับการสอนอบุภารามยืนยันแต่ตอนมาถึงเนี่ย
ไม่เจอนักพนันแล้ว ตอนนี้กำลังประสานหาตัวเจ้าของร้านอาหารตรงนี้นะครับ
เพื่อมาให้ปากคำกับสนบุภาราม
ทางสอนอเนี่ยก็ได้เคยจับมาเมื่อวันที่สิบสามตุลาที่ผ่านมานะครับ
ก็จับมาทีหนึ่งแล้วนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ย
ก็ได้ประชาสัมพันธ์กับทางทางเจ้าของนะครับว่า ว่า อย่าให้ลูกค้าเนี่ยครับ
มาใช้สถานที่ของของร้านนะครับ เล่นการพนันเลยนะครับ

พอไปแจ้งตำรวจปุ๊บเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาปุ๊บเนี่ยก็ ไม่พบแล้วนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันแล้วนะครับก็สลายตัวไปแล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ดำเนินการ ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จับกลุ่มต่อไปครับ
คือทางตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ได้ละเลยนะ
ชาวบ้านแจ้งทีไรก็มาตรวจมาจับทุกที
แต่ถึงเวลาบางทีมาก็แยกย้ายหมดแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่รู้เป็นร้านอาหารเปิดตอนเย็นนะ
แล้วไม่เคยรู้เลยนะว่าเขาแอบเล่นพนันกัน
เหรอคะ อ่า อ่าอ่า